คุณผู้ชมคะในช่วงโควิด สิบเก้า เราได้เห็นความทุ่มเทของคุณครู
โอ้โหโดยเฉพาะคุณครูที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารในการช่วยเหลือลูกศิษย์ที่ตอนนี้ยังไม่ได้ไปโรงเรียนเนี่ยนะคะ
ภาพที่จะพาไปดูต่อไปนี้ก็เหมือนกันเป็นคุณครูต่อชด.
มีคลิปออกมาเมื่อคุณครูเนี่ยเขาขับรถอีแต๊กไปเยี่ยมนักเรียนค่ะ
ในถิ่นธุรกันดาลคือแบบยากลำบากมาก
แต่ก็ภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่ครูต่อชดค่ะ
ตอนนี้นะคะรถติดลมนะคะมาได้ถึงครึ่งทางแล้วนะคะรถติดลมนะคะ

อันนี้เรียกว่าอีแต๊กนะ อีแต๊ก
เป็น คณะครูโรงเรียนตชดฮิวมาพาเบิลนะคะ ทุ่มเทสุดๆเลยคุณผู้ชม จริง
นะ ขับรถเนี่ย น่ารักมากเลยอะ
เป็นรถอีแต๊ก ขึ้น เขา มันจะ ขึ้นยังไง
จุดมุ่งหมายปลายทางเนี่ยเขาจะไปเยี่ยมนักเรียนชั้นอนุบาลนะคะแล้วก็ชั้นประถม
ที่บ้านซำไฮตำบลเชียงกลมอำเภอปากชมจังหวัดเลย
คือเขาจะไปมอบถุงยางชีพเพื่อการศึกษาพระราชทานแล้วก็แนะนำการเรียนการสอน
ในช่วงปิดเรียนตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ
นี่แหละจะนำทั้งหมดนี้ไปมอบให้เด็ก
แต่ว่าบ้านของนักเรียนอยู่ไกลเหลือเกินอยู่ในหุบเขาลึก
ก็เลยต้องใช้รถอีแต๊กของชาวบ้านผ่านเส้นทางเข้าออกที่ยากลำบาก
ระยะทางเนี่ยห้ากิโลเมตรนะคะเต็มไปด้วยโคลนติดลมแบบเมื่อสักครู่นี้
ก็ต้องใช้กำลังลงมาช่วยกันเข็นช่วยกันขยมรถให้เดินทางต่อไปได้
เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมเห็นภาพไปแล้วไปถึงบ้านนักเรียน
ก็ยังต้อง เห็นเด็กเนี่ยนะคะ ยังต้องลงไปช่วยไถนาอีกนะครูเนี่ย
ไปถึงบ้านนักเรียนและครูตชดยังต้องลงไปช่วยไถนาด้วย นะคะเนี่ย
ไปช่วยเด็กไถนาแบ่งเบาภาระผู้ปกครองที่อายุมากแล้วนะคะ
โอ้โหเป็นทุกอย่างจริง เออ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
แล้วก็ชื่นชมในความทุ่มเทแรงกายแรงใจที่ไปเยี่ยมนักเรียน
แล้วก็ยังไปช่วยเนี่ยค่ะไปช่วยผู้ปกครองไถนา
เบาภาระด้วยชื่นชมจริงๆนะคะ

ทางภาคอีสานเวลาเขาเรียกครูเขาจะเรียกพ่อครูแม่ครู